เนื่องจากวันนี้เป็นวันนักข่าวค่ะ
ทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็ได้ประกาศผลการตัดสิน
ผลงานข่าวแล้วก็ภาพข่าวประจำปี สองพันห้า

คว้าไปครองได้ถึงสองรางวัลค่ะ
เนื่องในวันนักข่าวพร้อมปราธกฐาในหัวข้อ
สื่อมวลชนสืบสารพระราชปนิธานในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยหม่อมราชวงศ์ดิตนัดดาดิสกุลเลขานุการมูลนิธิปิดทองหลังพระ
สืบสานแนวธรรมพระราชดำริ โดยภายในงานมีการมอบรางวัลประเภทข่าวและภาพข่าว โดยผลงานประเภทภาพข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพข่าวรางวัลยอดเยี่ยม
ก็ได้แก่ภาพคืนฝนตก โดยนายปฏิพัฒน์จันทอง หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ค่ะ
ส่วนภาพข่าวที่ได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลนะคะ
แล้วก็ภาพตะบะแตกโดยนายสุพจน์ศิลปะงามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ส่วนผลงานข่าวมีส่งเข้าประกวด เก้า ข่าวจากหนังสือพิมพ์ สี่ ฉบับ
ซึ่งไม่มีผลงานข่าวที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม
แต่มีผลงานข่าวที่ได้รับรางวัลดีเด่นหนึ่งรางวัล
ได้แก่ข่าวตีแผ่พฤติกรรมแสบ ทัวร์ศูนย์เหรียญ เชื้อโรคร้ายการท่องเที่ยวไทยจีน
กำราบหัวโจกหมดสิ้นทัวร์ด้อยคุณภาพ
และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะคะเป็น
ข่าวจุดประกายประกันสังคมเพิ่มสิทธิสุขภาพผู้ประกันตนให้เท่าเทียม
โดยกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติชน
ของชมรมนักข่าวสายเทคโนโลยีสารสนเทศ
ไม่มีผลงานข่าวไหนได้รับรางวัลดีเด่น
แต่มีรางวัลชมเชยหนึ่งรางวัลนะคะ
ก็คือผลงานข่าวโจรแจกหนังโดยกองบรรณาธิการไทยรัฐออนไลน์
พร้อมกันนี้ภายในงานก็ได้มีการตั้งโต๊ะให้สื่อมวลชน
ร่วมเขียนส่งกำลังใจให้กับเจยุ
หรือว่านางยุวดีธัญสิริสื่อมวลชนอาวุโส
ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ